ดูความปั่นป่วนงานนี้หน่อยค่ะ

งานบุญแล้วมันกระเจิงเพราะอะไร
น้องตะวันน้องตะวันคือลูกช้างคุณผู้ชม
เดี๋ยวดูซิอาการแบบนี้เขาเป็นอะไรนะคะ คุณผู้ชมตัวเล็กเนี่ยลูกตะ

ตื่นเสียงป่ะ เสียงแบบประทัดเสียงอะไรพวกนี้ เออ

แล้วเขาก็วิ่งปวดงานจะตามหาแม่

มันก็มีเสียงเสียงทั้งเครื่องดนตรีใช่ไหม
ทั้งช้างทั้งม้าแต่ก็แตกตื่นกันทั้งงานเลยค่ะ
เพราะว่าเจ้าตะวันเนี่ยนะคะพอพอไปร่วมงานกระถิ่นปั๊บเนี่ย
ก็วิ่งปวดงานแบบนี้
วิ่งฝ่ากลางวงชาวบ้านทะลุเต็นต์โรงทานไปหลังวัดโน่นนะคะ
ชาวบ้านก็ต้องจับตะวันตะวัน
แม่ช้างนะพอรู้ว่าตะวันตื่นตกใจ
ก็กลายเป็นแม่ก็ตื่นตกใจไปด้วยค่ะ

แล้วคนก็มาคอมเมนต์
น้องตะวันขออภัยแม่แม่จังหวัดน่านด้วยนะครับ

ที่หลังต้องให้ตะวันติดต่อเจ้าหน้าที่ของวัด

น้องตะวัน แม่น้องตะวันกรุณามาพบที่หน้าอุโบสถด้วย
นี่ค่ะคนมาแสดงความคิดเห็นก็เหมือนกับว่า เออตะวันตกใจเหรอลูก เป็นหยังลูกใจดีแล้ว
เจ้าของคลิปเขาบอกว่าตะวันตกใจที่ไม่เจอแม่แล้วก็ตกใจม้าด้วยไงเลยวิ่งแบบนี้ก็เป็น
เขามีช้างมาร่วมงานสิบเอ็ดเชือกมีม้ามายี่สิบสี่ตัว
แล้วชาวบ้านเนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะก็แต่งชุดทหารโบราณ
เป็นชุดไทยโบราณชุดพื้นถิ่นแบบนี้
ตะวันเป็นช้างน้อยหนึ่งเชือกที่มาสร้างสีสัน
แล้วพอเจอเสียงดังเจอคนเยอะเจอสัตว์ตัวอื่น
ก็อาจจะตกใจด้วยแล้วไม่ได้อยู่ใกล้แม่ด้วยไงคะ
แต่ว่าเหตุการณ์นั้นก็ไม่ได้มีใครได้รับบาดเจ็บอะไรนะ